คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตนะครับ
ที่นครปฐมมีหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีไปเที่ยวคาราโอเกะกับเพื่อน
ไปเจอคู่อรินะครับถูกยิงแสกหน้าจนเสียชีวิต
ส่วนเพื่อนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ผู้ต้องหามามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
อ้างว่าผู้เสียชีวิตนั้นมาด่าบุปการีก่อน

นี่เป็นวินาทีชีวิตที่นายสุกิตสังแก้วอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกคนร้ายชักปืนยิงเจาะหน้าจนล้มทั้งยืนและเสียชีวิตคาที่
ภายในร้านคาราโอเกะใจกลางเมืองนครปฐม
ก่อนที่คนร้ายจะพยายามตามไปยิงกลุ่มเพื่อนของนายสุกิจ
แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนของนายสุกิตจะอาศัยจังหวะชุลมุน
ด้วยการหนีเข้าไปในห้องคาราโอเกะและปิดประตูล็อก
จนทำให้คนร้ายตามไปก่อเหตุไม่ได้
คนร้ายเปลี่ยนใจรีบหลบหนีไป
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งของวันที่สามสิบมกราคม
โชคดีที่เหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้าย
และบันทึกทุกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้
จึงทำให้การต่อจิ๊กซอในการจับกลุ่มคนก่อเหตุแคบลง

กดดันของตำรวจสพเมืองนครปฐมก็เป็นผล
เพราะผู้ก่อเหตุคือนายพมรเกิดศุกร์อายุสี่สิบเอ็ดปี
คนในหมู่บ้านข้างของนายสุกิต
ผู้เสียชีวิตได้เข้ามอบตัว
นายพมรยอมรับเป็นผู้ลงมือยิงผู้ตายจริง
สาเหตุจากเคยเป็นอริเก่าผู้ตายเมื่อสองปีก่อน
เคยมีเรื่องชกต่อยกันรุนแรงในอดีต

นายสุกิตเดินออกมาจากห้องคาราโอเกะพอดี

เลยด่าบุพการีพร้อมทำท่าเอามือไพ่หลัง
จึงคิดว่านายสุกิตชักปืนยิง
ชักปืนที่พกมายิงใส่ทันที
พอยิงเสร็จเห็นเพื่อนนายสุกิตออกมาจากห้องน้ำ

เพราะกลัวว่าจะถูกรุมทำร้ายก่อนหลบหนีไป

นำตัวนายพมรมาทำแผนชี้จุดเกิดเหตุทันที
โดยไม่แจ้งข่าวญาติเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวาย
กรณีผู้เสียชีวิตเขาอยู่ยืนอยู่ตรงไหน อยู่ประมาณ อยู่ประมาณนี้อะแล้วแล้วยังไงต่อ แล้วเขาพูดอะไรเราถึงยิง เขาด่าแม่ นายวสันต์น้องชายนายสุกิจที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ระหว่างมาร้านคาราโอเกะได้เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ส่วนกลุ่มของตนทางร้านจัดอยู่ในห้องเบอร์สี่

เข้าไปห้องน้ำก่อนที่นายสุกิตจะเดินตามออกมา
แต่ระหว่างที่นายสุกิตหยุดทักทายกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นคนรู้จักของพี่ชาย

แต่ระหว่างที่เข้าห้องน้ำเสียงปืนก็ดังขึ้น

ก็เห็นว่าพี่ชายนอนล้มลงจมกองเลือดไปแล้ว

เดี๋ยวพวกผมเดินเข้าเปิดห้องปุ๊บเดินเข้าไปในห้องน้ำ

ไม่ได้ยินครับผมเข้าห้องน้ำถ้าถ้าภาพนั้น มันก็ไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะเขาก็ไม่ได้เมา

เขาคงไม่มีใส่แบบอย่างนั้นอยู่แล้ว
ซ้ำร้ายกว่าการถูกยิงเสียชีวิตคือความเป็นอยู่ของคนเป็น
โดยนายนพดลสังแก้วพ่อของนายสุกิตยอมรับ

เพราะนายสุกิตคือคนทำงานหาเลี้ยงที่บ้าน
และไม่เชื่อว่าลูกชายจะไปพูดจาไม่เข้าหู
จนทำให้เพื่อนข้างหมู่บ้านเหลืออดก่อนชักปืนมาจ่อยิง ผมอยากจะบอกเขาว่าทำไมถึงถึงถึงคันค้ากันถึงคันค้าเอาชีวิตกันแค่ตั้งถ้าผิดใจกันก็ตั้งซ่อนก็แค่มือไม้ก็พอ หมายถึงลงมือลงไม้โดยเอาเอาชีวิตถึงยิงกันตาย
มีอยู่สามคนพ่อลูก แม่เขาก็เสียไปสองปีฝ้าแล้วดูแลแทนผมดูแลน้องดูแลครอบครัว ครับผมผมหวังคนเดียวนี่แหละ ก็น้องผมหวังไม่ได้แล้วน้องมัน
สำหรับคดีนี้เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหามือยิง
ฆ่าผู้อื่นและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน
และเตรียมที่จะฝากค้างต่อสารในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน